ยังอยู่เกี่ยวกับเรื่องป่าฮะเมื่อวานนี้มีเหตุระทึกเขาใหญ่ครับ
เขาใหญ่คือเจ้าหน้าที่โดนหมีตะปบผึก
หมีตะปบไม่สลบไม่ตายฮะแต่ว่าแขนหักแขนหักขาหักขาหักลวดเลยฮะ
อยู่กลางป่าเจ้าหน้าที่ป่า

เหตุการณ์นี้หมีตัวไหนเนี่ยหมีควาย
หมีควายตัวใหญ่ประมาณสักร้อยหกสิบกิโลกรัม

อันนั้นหมีควายฮะแล้วเวลาไปเจอมาเนี่ยอาจจะไม่สูงมากนัก
แต่เวลามันตะปบเล็บมันนะฮะ
คมมาก โอ้ยคมกริบเลยแขนแทบจะหลุดได้เหมือนกัน
รายงานว่าเจ้าหน้าที่อุดมศักดิ์โพกระโทก
เดินลาดตะเวนคือปกป้องรักษาป่า
เดินอยู่ดีเจอหมีป่าเจอเจ้าหมีควายวิ่งมาหา
ไม่มีการพูดสักคำมันมาถึงมันมาตะปบพี่อุดมศักดิ์เลยฮะ
เคราะห์ดีเคราะห์ดีคือเหตุการณ์นี้
มันตะปบปั๊บมันไม่ซ้ำต่อมันไม่ซ้ำต่อแล้วมันรีบหนีเข้าป่าไป
ส่วนพี่เป็นยังไงแขนซ้ายหักแขนขวาหักขาขวาหักอีกเหมือนกัน

เกิดขึ้นในพื้นที่ของหมู่บ้านตะเคียนงามหมู่แปดตำบลโป่งตะลอง
อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมารีบนำส่งโรงพยาบาลทันที
ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วนะฮะ

คือมันอยู่ในพื้นที่ป่าเข้าใจว่ามันจะออกนอกเขตพื้นที่ป่า
เหมือนจะมาในพื้นที่ของชุมชนด้วยซ้ำ
เลยมาเจอเจ้าหน้าที่ได้นะฮะ